คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยนะครับ
โอ้โหประมวลภาพนะครับ
คุณอาจจะไม่เคยเห็นรูปต่างเหล่านี้จากที่ไหนก็ได้

มณ์ดีเป็นพิเศษนะ โอ้โห ดีไม่ได้ถุงเท้ามา ซักไม่ทัน

คุณอุ้งอิงครับนางสาวแพทองทานชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
โพสต์คลิปวิดีโอนะครับเป็นการประมวลภาพในอดีตของเธอกับครอบครัวของเธอ
มีนายทักษิณชินวัฒน์คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะครับ
ทานะครับตั้งแต่เด็กโตโตเรียนจบเรียนจบแต่งงานแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีหลาน
เนี่ยแต่เอาจริงนะพี่เบิร์ตคือมันก็หลายมุมนะ
บางคนบอกว่าทำคลิปนี้เพื่อให้พ่อแต่บางคนก็บอกว่า

จนถึงโตมาจนถึงทุกวันนี้ สามสิบเจ็ด ปีก็ได้
ครับก็มีการใส่ข้อความบอกว่า

เจอกันนะคะลูกไปรับคุณพ่อที่สนามบินค่ะ

ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คุณอุ้งอิ๊งนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็เกาะติดแล้วก็เราก็รอดูว่า อืม

เพราะว่าก็จะต้องขึ้นรถไปที่สารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของเรื่องข้อกฎหมาย
พูดถึงเรื่องคดีความพูดถึงโทษต่างมาไล่เรียงแล้วก็
มาสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆอีกทีนึงนะคะว่า เรื่องของคดีตอน นี้เนี่ยมีคดีอะไรอยู่บ้าง อืม อ่า
คดีนะณตอนนี้แล้วก็โทษจำ
คุกเนี่ยรวม สิบ ปี สาม คดีที่ว่า หนึ่ง เลยคือคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัว อืม
ของสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล

ที่รู้จักกันอะไรอะหวยบนดิน
คดีนี้เนี่ยนะคะศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาตอนปี หกสอง
ให้จำคุกสองปีไม่รอลงอาญา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นั่นเอง ส่วนอีกคดีหนึ่งคือคดีธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่ง
นุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาท
พิพากษาไปตอนปีหกสองเหมือนกัน
โทษจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
แล้วก็คดีการแปลงสัญญาณสัมปทานกิจการโทรคมนาคม
แก้สัมปทานเอื้อชินขอบ
เป็นภาษีสรรพสามิตเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจ

แต่ว่าโทษของคดีนี้อันนี้ถือว่ามากสุดในสามคดีนะ
เพราะว่าโทษก็คือจำคุกห้าปีนั่นเอง
คดีไม่รอลงอาญา
และไม่สามารถอุทธรณ์ได้
มีโทษจำคุกรวมสิบปีนะคะ
ส่วนเรื่องของการลดโทษการขอพระราชทานอภัยโทษ
เรื่องนี้เนี่ยถามรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิศนุเครืองาม
ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะ

ซึ่งการเขียนขอพระราชทานอภัยโทษจริงมันทำได้สองส่วนนะ
ส่วนคือการยื่นแบบส่วนตัวคุณผู้ชม
คุณทักษิณนี่แหละเขียนเองหรือว่าครอบครัวของคุณทักษิณเขียนให้ก็ได้
แต่ถ้าขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้วไม่ได้เนี่ย อืม
ขอต่อไม่ได้นะต้องเว้นวักไว้สองปีถึงจะขอใหม่ได้ครับ ครับ
และในช่วงสองปีนั้นต้องจำคุกตามกฎหมายเลยคุณผู้ชม
อันนี้คือส่วนแรกเป็นการยื่นแบบส่วนตัว
ใช่ ส่วนการยื่นแบบทั่วไปมักจะมีขึ้นในวโรกาสมหามงคลต่าง
ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ซึ่งตามเกณฑ์แล้วเนี่ยต้องรับโทษจำคุกก่อนเป็นเวลาหนึ่งในสามของการกำหนดโทษนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูนะเรื่องของการนับโทษจริง
พอรวมทั้งหมดสิบปีก็จริงแต่ต้องไปดูคำพิพากษาแต่ละคดีค่ะ
ว่าสารสั่งให้นับโทษต่อจากคดีเก่าไหม
คือถ้าเกิดไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อก็จะนับโทษแบบทับกันไง
อย่างอันนี้สามคดีมันมีโทษสองปีสามปีแล้วก็ห้าปี
ถ้าเกิดนับโทษทับกันนี่แปลว่ามากที่สุดเนี่ยก็คือ ห้า ปี
แต่นี่ถ้าต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิบปี
ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะข่าวการกลับมาของคุณทักษิณ อืม

และแง่มุมกระบวนการยุติธรรมด้วย

รวมไปถึงกระบวนการทางราชธรรมเนี่ย
คนที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดดำเนิน
การไปรับตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำ
ซึ่งหากสารพิพากษาจำคุกก็คือ

อย่างที่บอกคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะคุมตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วก็จะเป็นผู้ต้องขังใหม่ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ทันทีครับ
จากนั้นคุณทักษิณก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนเลยนะ

คือเริ่มตั้งแต่ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพ
เข้าสู่กระบวนการกักตัวป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบ วัน
ในสิบวันนี้คุณผู้ชมห้าวันแรกเยี่ยมไม่ได้ห้ามเยี่ยม
แต่อีกห้าวันสามารถเยี่ยมทางไลน์ได้ครับ
อันนี้ก็เป็นตามมาตรฐานทั่วไป
โดยขั้นตอนการควบคุมตัวก็มีด้วยกันหกข้อครับคุณผู้ชม
คือเจ้าหน้าที่ราชธรรมจะคุมตัวจากศาลดีกา
มายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
คือเจ้าหน้าที่เรือนจำจะตรวจค้นตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่
แล้วก็ตรวจสัมภาระพวกเสื้อผ้าสิ่งของมีค่านาฬิกาสร้อยแหวนเครื่องประดับ
คือจะไม่อนุญาตให้สิ่งของผ่านเข้าไปในเรือนจำทั้งสิ้นเลย

ข้อสี่คือเสื้อผ้าก็ต้องให้ญาติมาติดต่อขอรับกลับไป
ครับข้อห้าแต่ถ้าหากผู้ต้องขังเนี่ยประสงค์ให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้ก่อนก็ได้ครับ
ในกรณีที่ผู้ต้องขังยื่นขอประกันตัวต่อศาลในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดถึงสิบห้า วัน
เจ้าหน้าที่จะรับฝากสิ่งของมีค่า
แล้วจะมีการจดไว้ด้วยนะคุณผู้ชมว่ารายการที่ฝากไว้มีอะไรบ้าง
โทษเมื่อไหร่ก็มาติดต่อขอรับกลับหรือจะให้ญาติติดต่อขอรับกลับแทนก็ได้
ส่วนกรณีที่เข้าไปแล้วมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมา
จะมีแพทย์กรมราชธรรมมาตรวจก่อน
ยังทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ
แต่หากแพทย์ลงความเห็นว่าอุ๊ยป่วยหนักนะแบบนี้
ต้องส่งต่อเนี่ยจะส่งไปโรงพยาบาลข้างนอก
ก็คือโรงพยาบาลตำรวจครับ ซึ่งกระบวนการทางสุขภาพนี้
ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยและดุลพินิษฐ์ของแพทย์
ขณะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ประกาศงดเยี่ยมผู้ต้องขังทุกคดี
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อลดความวุ่นวาย
และเพื่อรักษาความปลอดภัยภายในเรือนจำครับให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
แต่เขาก็งดแค่วันนี้วันเดียว ยี่สิบสอง สิงหาคมครับ